สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
เราไม่ได้ทำมากมายเกินเลยไปกว่าสถานการณ์หรือการข่าวนะครับ
เราจะทำเพียงเท่าที่จำเป็นเท่านั้น
และได้ให้มีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนที่น้อยที่สุด
ปัญหาที่เกิดขึ้น นะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นจากตำรวจ นะครับ
มันเกิดขึ้นจากผู้ชุมนุม นะครับ
ถ้าผู้ชุมนุมยังชุมนุม โดยอ้างสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญ นะครับ
ตามสถานที่ต่างๆและก่อให้เกิดความเดือดร้อน
แก่พี่น้องประชาชนโดยทั่วไปเช่นนี้ นะครับ
ตำรวจก็คงจะต้องมีมาตรการตามความจำเป็นและเหมาะสม

วันนี้พบกันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนครับ
วันที่กลุ่มรัศดรนัดชุมนุมใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกันหน่อยนะครับ

การชุมนุมของกลุ่มรัศดรในวันนี้เนี่ย

วันนี้กลุ่มรัศดรเปลี่ยนสถานที่การชุมนุมนะครับ
เดิมเคยแจ้งเคยนัดหมายเอาไว้ที่บริเวณ
หน้าสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะฮะ
เมื่อคืนนี้มีการแจ้งผ่านเพจต่างนะครับ
ที่สำนักงานใหญ่สี่แยกรัชโยธิน
ท่านผู้ชมคงจะติดตามข้อมูลข่าวสารกันมาพอสมควรนะครับ
รวมทั้งในทุกช่วงข่าวจากทางไทยรัฐทีวีด้วย
ถามตรงวันนี้เดี๋ยวเราดูสถานการณ์ตรงนี้กันหน่อยนะครับ
สำนักงานใหญ่ที่รัชโยธินนะครับ

รวมทั้งบุคคลในภาคส่วนต่างที่เกี่ยวข้องด้วย
เอาตรงนี้ก่อน ตรงคุณสิริวัณรักษัตริย์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะเพราะว่ามีแกนนำที่อยู่กับ
คุณสุริวัลด้วยเผื่อจะได้ถามกันว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ถึงเปลี่ยนที่
แล้วเป้าหมายวัตถุประสงค์ต่างในวันนี้จะเป็นอย่างไร
ครับติดตามจากรายงานสดของคุณสิริวัลก่อนเลยนะครับ
คุณภาคภูมิค่ะตอนนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ยังเกาะ
ติดบรรยากาศอยู่บริเวณด้านหน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่นะคะ
ซึ่งล่าสุดนี้นะคะแกนนำได้มีการประกาศให้มวลชนที่มาร่วม
ในครั้งนี้นะคะได้ขยับ แนวออกไปเพื่อที่จะได้ไปนั่ง
ในบริเวณสวนหย่อมที่ด้านหน้าธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะแต่ว่าเมื่อแกนนำก็ได้มีการประกาศนะคะว่า

กันอย่างต่อเนื่องแล้วก็จะปราศัยจนถึงเวลากลางคืนเลยค่ะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่กับแกนนำหลักอีกคนนึงนะคะ
รุ้งปนัสยาซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์บางส่วนและถึง แนวทาง
แล้วก็การทำงานในณขณะนี้ค่ะ เรื่องของการแจ้งเปลี่ยนสถานที่ค่ะ
อยากจะถามรุ้งว่าทำไมวันนี้แกนนำเมื่อคืนนะช่วงดึกๆแกนนำถึงตัดสินใจที่จะเปลี่ยน แจ้งเปลี่ยน สถานที่ไม่ไปตรงสำนักงานทรัพย์สินแล้วก็ เปลี่ยนมาที่ ธนาคาร ไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่อะค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับอยาก ฝาก โดยตรงถึงกระทรวง วัฒนธรรม ในฐา
ที่เราตัดสินใจเปลี่ยนเนื่องจากสถานการณ์เนี่ยมัน มัน มันดูเอ่อ
มันดูคุกรุ่นมากกว่าปกตินะคะ แล้วก็เราเป็นห่วงมวลชนด้วย
ที่มันดูว่ามวลชนของเราจะไม่ปลอดภัย
แล้วมันจะทำให้เราดูดูแลมวลชนได้ดูแลมวลชนไม่ได้
เราก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนสถานที่ให้

ก็คือเราเห็นการเตรียมความพร้อมหลายสิ่งหลายอย่าง

เปลี่ยนจุดมา ใช่ใช่ใช่ค่ะ

อย่างที่บอกไปว่าเรายัง ยึดในเรื่องของข้อเรียกร้อง
สามข้อวันนี้จุดยืนเรื่องข้อเรียกร้อง
ยังยังยังอยู่ในพื้นเดิมไหมคะ

ว่าวันนี้เนี่ยเราจะวันนี้เราเน้น

เรียกร้องสิบข้อเรียกร้องปฏิรูปนะ

ค่ะ อืม ก็ ค่ะ ก็จะ

ความรู้ในความรู้

เฉพาะเพื่อมาปราศัยในเวทีนี้โดยเฉพาะ
ด้วย เพราะว่าเราต้องการให้คนในครอบ

ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไม ทำไมเราถึงต้อง
มาที่นี่ทำไมเราถึงต้องมีการ
ปฏิรูปสถาบันแล้วทำไมเราต้อง
ในส่วนของงบประมาณด้วยก็

การ กำหนดว่ายังไงบ้าง

ว่าจะมีผู้ที่มีความรู้เข้ามา
ปราศัยแล้วตลอดทั้งคืนเนี่ยจะมีการ

ถึงกี่โมงอะไรยังไงอย่างเงี้ย ก็หนู
ว่าน่าจะไม่น่าจะไม่ถึง

มาให้มาให้ข้อมูลคนโดยเฉพาะ

คือ ก็
ในการในการเคลื่อนไหว

มูลคนด้วย และทำให้คนเห็นภาพด้วยให้คน

ที่มีการบอกไปว่าจะมีการชุมนุมต่อเนื่องคืน
ไม่ดึก มวลชนทุกคนก็

มากันเพราะว่าเราเราตั้งใจมากจริงๆ

เท่าที่รุ้งเดินมาสังเกตดูบรรยากาศเรื่องของการดูแลการจราจร มีประชาชน หลายคนมา ฟังรวมถึงในด้านด้านในอาคารก็มี ตำรวจมา คอยดูแล ความ เรียบร้อยอย่าง เงี้ยเรากลัวเรื่องว่าเป็น ไงบ้างคะในช่วงเย็นนี้ สนุกเนาะ โบบะ เนาะอืม อืม
มีการแบบมีการปะทะอะไรอย่างนี้ไหมซึ่ง
น่นอนดูแล้วว่าพื้นที่พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นการ
ชุมนุมที่เรามาจัดการชุมนุมเฉ

เพราะว่าปกติตามประวัติที่

หวังให้เป็นอย่างนั้น เราก็หลีกเลี่ยง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ มีมีไก่โอ๊ก
ใช่ คือ

ความที่ กลุ่มกลุ่มแรก
ที่ขึ้นมาเป็นหนังนักศึกษา แล้วก็

งั้นให้ให้เจ้าเป็ดอะ
มาช่วยมาช่วยเราต่อสู้แล้วกัน

มันดูมันดูว่าเรารุนแรง

รงค่ะนั่นก็เป็น
การออกมาเปิดเผย

ถึงทิศทางแล้วก็การขับเคลื่อนต่อ

จะมีการชุมนุมต่อเนื่องต่อไป
จากนี้อีกเจ็ดวันแล้วก็จะประกาศหลัง

ไม่ใช้ความรุนแรงชุมนุมเลิก

ขอบคุณครับคุณสุริวัลครับก็
อย่างที่คุณสุริวัลได้สัมภาษณ์กับหนึ่งใน

รุ้งเนี่ยบอกว่าวันนี้เน้น

ของกลุ่มรัศดรนะฮะซึ่งทาง
เอส ซี บี เนี่ยก็ต้องไปดูเรื่องของ

เนื้อหาที่จะปราศัยในวันนี้นะครับ

ไปนะครับการชุมนุมในวันนี้
ย้ายมาจากไม่ใช่ย้ายแล้วเป็น
การเปลี่ยนสถานที่นะครับเดิมเนี่ย
นัดหมายเอาไว้ว่าจะเป็นที่พื้นที่หน้า
สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะครับแต่ก็ย้าย

วจเนี่ยบอกว่าผู้ชุมนุม

ครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าตอนนี้ก็มีผู้ชุม

อย่างที่บอกไปว่าเรายังยึดในเรื่องของข้อ

ชาตินะครับบอกว่า เรื่องของ
การดูแลการชุมนุมในวันนี้
คือการชุมนุมนี่ก็เป็นสิทธิ์

ต้องไม่กระทบสิทธิ์ของผู้อื่นซึ่ง
การปิดการจราจรหรือไม่เนี่ยก็

พื้นที่ในแยกรัชโยธิน

ให้ดูไปนะครับ ว่าขณะนี้เป็นอย่างไรกัน
บ้างแต่ประชาชนหรือว่าผู้ชุมนุมหรือว่ามวล
ชนเนี่ยก็เข้ามาในพื้นที่
อยู่พอสมควรแล้วนะครับอาจจะมี

นะบอกว่า ผู้ชุมนุม

ตำรวจได้ประชาสัมพันธ์และแจ้งเตือนตลอด
การชุมนุมนั้นผิดกฎหมายแต่ส่วนของ
นนำก็มีความพยายามประสานกับตำรวจ
ท้องที่อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นทุกอย่าง
อยากให้เป็นไปตามกฎหมาย คุณ

รัฐทีวีอยู่อีกจุดหนึ่งของ

ที่หน้าสำนักงานใหญ่ของ

ครับ พี่จอมขวัญครับผมยืนอยู่บริเวณด้าน

ว่าบริเวณลานตรงนี้เนี่ยถูกใช้เป็น

คลายกับกลุ่มมวลชนที่ยังไม่สาม

ด้านในนั้นทางกลุ่มกาดกลุ่มมวลชน
แจ้งนะคะว่าบริเวณด้านในนั้นค่อน

ชนที่อยู่บริเวณจุดนั้นทำให้กลุ่มมวล

มาถึงแล้วต่างมานั่งอยู่บริเวณ

ผมเนี่ยฮะเป็นกลุ่มกาดเป็นกลุ่ม
ที่จะมาคอยดูแลกลุ่มมวล
ชนที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้ซึ่งเมื่อ

อย่างที่บอกไปว่าเรายังยึดในเรื่องของข้อ
แลกลุ่มแกนนำที่คอยขึ้น
ทีปลาใสรวมไปถึงกลุ่ม
นนำที่อยู่ในพื้นที่ต่างและอีกส่วนหนึ่งนั้น

ซี บี นี้นะครับตรงเนี้ยจะก่อน
หน้านี้จะเป็นลานจอดรถที่อยู่บริเวณ
พื้นที่นี้นะครับเนี่ยฮะจะมีกลุ่มมวล
ชนเนี่ยมายืนรอเพื่อนมา

จุดนี้เพื่อที่จะพักผ่อนผ่อน
คลายโดยภายหลังจากที่นั่งเล่นหรือว่าเป็น
จุดนัดพบกับกลุ่มมวลชนก็จะเดิน
ทางเข้าไปภายในด้านในซึ่งเป็น
เวทีปลาใสที่อยู่บริเวณจุดนี้
เหตุผลที่เขาใช้บริเวณจุดนี้เป็นจุดรวมพลเป็น
จุดนัดพบคุณผู้ชมครับเนื่องจากเป็นจุด

รัชโยธินรวมไปถึง
รวมไปถึงใกล้เคียงกับ

หลโยธินยี่สิบสี่ซึ่ง

ได้ก่อนที่จะพาคุณผู้ชมเข้าไปบริเวณด้าน
คุณผู้ชมครับด้านซ้ายมือของผม
จะเป็นกลุ่มศิลปินที่จะมาขับ
กล่อมให้กลุ่มมวลชนที่มาอยู่บริเวณจุด
นี้ได้รับชมกันซึ่งเพลงส่วน
ใหญ่ที่เขาบันเลงแล้วก็เล่นอยู่ตรง

กับเพลงที่จะเรียกร้องประชาธิปไตย
เพลงที่จะเรียกร้องสันตินั่นเอง
นะครับ ไล่เลียงมานะครับคุณผู้ชม
ครับเนี่ยผมจะพาเข้ามาดูบริเวณ

จากที่เราเข้ามาบริเวณ

ผ่านจุดที่เป็นจุดคัดกรองที่อยู่พื้นที่
นี้นะครับโดยจุดคัดกรอง

น้องกลุ่มกาดราศดรนะครับซึ่งเหตุ
ผลที่ต้องมีจุดคัดกรองอยู่บริเวณจุดนี้
คุณผู้ชมครับเพราะว่าจะต้องมีการตรวจ
นคนที่เข้าไปด้านใน

อย่างที่บอกไปว่าเรายังยึดในเรื่องของข้อ
ของมีคมต่างซึ่งทางกลุ่มมวล
ชนที่ต้องเข้ามาในพื้นที่นั้น
จะต้องถูกค้นตัวทุกคนนะครับเนื่องจาก

การที่จะให้มีใครนำอาวุธเข้ามาหรือว่า
จะนำมาเข้ามาสร้างสถาน
การที่อาจจะเกิดขึ้นได้คุณผู้ชม
ครับผมพาเข้ามาบริเวณด้านในแล้วเดี๋ยวผม

บ้างนะครับสกายวอล์กนะตอนนี้ก็ยังคง

อย่างที่บอกไปว่าเรายังยึดในเรื่องของข้อ

ไปถึงที่จะข้ามมาฝั่งของ
เอสซีบีปาร์คได้ตอนนี้
ก็มีกลุ่มประชาชน
ข้ามผ่านไปมาอยู่

การปิดสกายวอล์กแต่อย่างใดซึ่ง
ทางกลุ่มแกนนำ

ว่าถ้าหากบริเวณจุดนี้ไม่พอก็
สามารถข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็น

นะครับ จากจุดที่ผมยืนอยู่นะ

เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นรถเครื่องขยายเสียงของ

หนึ่งที่เข้ามาร่วมในการชุมนุมใน
ครั้งนี้โดยเหตุผลที่ต้องมีรถเครื่องข

ห้าง เอส ซี บี ปาร์คเนี่ยเป็นพื้นที่
ที่เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่

คุณผู้ชมครับหากมีเวทีเครื่องข

เวทีปลาใส เวทีปลาใส
ใหญ่ได้นะครับทำให้ต้องมีรถเครื่องข
ยายเสียงจำนวนหลายคันโดยแต่ละ

อย่างที่บอกไปว่าเรายังยึดในเรื่องของข้อ

ก็มาขึ้นปลาใสด้วยเช่นเดียวกัน

นะฮะมาเป็นสัญลักษณ์ในชื่อ

นะครับมาเข้าร่วมในการชุมนุมใน
วันนี้ด้วยแต่ละคนเนี่ย
เอาเป็ดที่เป็นที่คาดผมรูปเป็ดเนี่ยมา
คาดผมแต่ละคนบางคนนะฮะก็ซื้อตุ๊ก

คนเนี่ยก็เอาสัญลักษณ์อื่นที่เป็นสัญ
ลักษณ์ที่บอกว่าน่ารักเนี่ยฮะมาเข้าร่วม
การชุมนุมในวันนี้ด้วยซึ่ง
ทางกลุ่มแกนนำประกาศผ่าน
เฟซบุ๊คไปนะครับว่า ถ้าหาก
ใครที่สามารถนำเอาสิ่งของ
น่ารักติดตัวมาได้เนี่ยก็สา

การชุมนุมในวันนี้ด้วยซึ่งเป็น
การชุมนุมที่เขาบอกว่าต้อง
การที่จะให้เกิด คุณ

อย่างที่บอกไปว่าเรายังยึดในเรื่องของข้อ
คุณผู้ชมครับบริเวณจุดนี้ นอกเหนือจาก
เวทีปลาใสที่อยู่ด้านในคุณผู้ชมครับ

การขายของทั้งหมดคณะราษดร

จับจ่ายใช้สอยอยู่บริเวณจุดนี้

ซึ่งเป็นคูปองเป็ดเหลืองที่

ความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้น
ณะนี้ครับคุณภาคภูมิครับ ขอบคุณ
ครับคุณภูริพัฒน์ครับนี่เป็นสถานการณ์
การล่าสุดที่แยกรัชโยธิน
ครับท่านผู้ชมครับถ้าฟังจากผู้สื่อข่าว

จบไม่เกินสี่ทุ่มหลังจากนั้นก็จะประกาศ

ในครั้งต่อไปจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือว่าวัน

สำนักงานทรัพย์สินพระมหา
จุดบริเวณพื้นที่แถวนี้เนี่ยซึ่งเจ้าหน้าที่ประกาศชัดเจนว่านี่คือเขตพระราชฐานนะฮะ
ผู้ชุมนุมเข้าใกล้มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรไม่ได้เนี่ยมีการวางเรียกว่าวันนี้ไม่ใช่แค่บารีเออร์
เป็นตู้คอนเทนเนอร์ด้วยซ้ำนะฮะที่เอามาวางกันตรงนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ยังอยู่ที่นี่นะฮะเพื่อที่จะดูว่าสถานการณ์ตรงนั้นเป็นอย่างไร
บรรยากาศล่าสุดเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้นะครับมาตรการในการดูแลตรงนี้นะครับ
เพราะว่าณขณะนี้ก็ยังมีสองภาคส่วนอยู่นะครับ
ว่าการชุมนุมใหญ่เนี่ยแน่นอนแล้วว่าเกิดขึ้นที่รัชโยธินนะครับ

ก่อนอื่น ก็ต้อง ขออภัยในความไม่สะดวกในช่วงเช้าวันนี้นะครับ
หลาย ๆ ที่คงมีผลกระทบจากเรื่องการจราจร

ประกาศว่าจะมีการชุมนุมในพื้นที่สำคัญนะครับ
ซึ่งพื้นที่สำคัญเนี่ยอยู่ในเขตที่เรา มีมีความต่อเนื่องของถนนหลายสายนะครับ
เราก็จำเป็นต้องมีการปิดการจราจรบางส่วนนะครับ
ซึ่งคงส่งผลกระทบเป็นเครือข่ายไปทั้งกรุงเทพมหานครนะครับ
เหตุผลของการปิดการจราจรเนี่ย

ทั้งการข่าวเปิดและข่าวปิดนะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมประกาศว่าจะมีการ มาชุมนุมในพื้นที่สำคัญนี้
และมีการชุมนุมของหลายกลุ่มที่มีความเห็นต่างกันนะครับ
ทั้งนี้เพื่อป้องกันการเผชิญหน้าระหว่างกลุ่มที่มีความเห็นต่างกัน
มีผลกระทบกระเทือนกับพี่น้องประชาชน ส่วนหนึ่งนะครับ
แล้ว เหตุผลสำคัญอีกประการหนึ่งคือ
ก็เป็นเหตุผลของการระวังป้องกันสถานที่สำคัญนะครับ
ซึ่งทางกลุ่มผู้ชุมนุมประกาศอีกเช่นกันว่า
จะมาชุมนุมในพื้นที่สถานที่สำคัญนะครับ
เราก็มีความจำเป็นเป็นหน้าที่นะครับ
ที่เราจำเป็นต้องระวังรักษาสถานที่สำคัญนะครับ
แล้วก็ประการสุดท้ายนะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย ตรวจสอบแล้วนะครับ
ไม่ได้มีการแจ้งการชุมนุมมาก่อนในพื้นที่นะครับ
เราก็จำเป็นต้องมีการระมัดระวังพื้นที่นะครับ
ไม่ให้มีการกระทำผิดตามกฎหมายพรบชุมนุมสาธารณะ
แล้วก็ไม่ให้มีการละเมิดสิทธิของผู้อื่นที่เกิดจากการชุมนุมนะครับ
คุณผู้ชมครับที่ฟังจบไปนี่เป็นเสียงสัมภาษณ์เสียงในการแถลงข่าวของทางทีมโฆษกของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
เมื่อสักครู่นี้ก็คือ พลโนตรียิ่งยศเทพจำนงนะครับ
ซึ่งเป็นโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
เพราะว่าวันนี้มีการปิดกั้นเส้นทางหลายจุดที่จะมุ่งเข้าไปยังสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
จุดหมายเดิมที่ผู้ชุมนุมกลุ่มรัศดรประกาศว่าจะไปชุมนุมที่นั่นนะครับ
บางจุดเนี่ยเป็นตู้คอนเทนเนอร์เลยนะฮะใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับซึ่งก็เดินทางหรืออะไรผ่านเข้าไปไม่ได้แน่ๆนะฮะ ล่าสุดในขณะนี้นะครับคุณวิมลวรรณธรรมภักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวียังอยู่ในจุดในพื้นที่
ระแวกใกล้กับสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะครับ
หลังจากก่อนหน้านี้ผู้ชุมนุมรัศดรบอกจะมาที่นี่แต่ว่าย้ายแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะคุยกับคุณวิมลวันนะครับคุณวิมลวันครับ

เห็นบอกตู้คอนเทนเนอร์นี่นี่เก็บไปหมดหรือยังฮะหรือว่ายังอยู่
ยังคงอยู่แล้วก็บางส่วนเท่าที่ได้ตรวจสอบไปยังจุดอื่นนะคะ
ก็มีการเพิ่มเติมเข้ามาค่ะในหลายจุดด้วยกัน
จุดที่มีการเพิ่มเป็นสองชั้นเท่าที่ดิฉันเห็นด้วยสายตาของตัวเอง
ก็จะอยู่ที่บริเวณแยกแยกบางขุนพรมนะคะบริเวณหน้าแบงค์ชาติก็จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์สองชั้นค่ะ
อีกจุดหนึ่งก็คืออยู่ที่บริเวณแยกวิสุทธิกษัตริย์นะคะ
ซึ่งจุดนั้นเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะมีเส้นทางมีการปิดกั้นเนี่ย
ค่อนข้างที่จะหลายชั้นนะคะก็จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์สองชั้น
ส่วนอีกหนึ่งจุดที่มีตู้คอนเทนเนอร์สองชั้นก็คือที่บริเวณแยกสะพานมะขวานรังสรรค์นะคะ
ซึ่งจุดนั้นเนี่ยก็จะมีการวางไว้สองชั้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับนี่นี่เป็นการวางสองชั้นตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วหรือเปล่าฮะ
ทั้งสี่จุดที่กล่าวมาเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะสามจุดที่กล่าวมาเมื่อสักครู่เนี่ย
มีการวางสองชั้นตั้งแต่ค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วมีการนำเอามาวางไว้
แล้วก็ปิดกั้นในแต่ละชั้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
ครับคุณวิมลวันไปทำข่าวการชุมนุมของกลุ่มรัศดรมามาหลายครั้งที่เขานัดชุมนุมนะฮะ
จะเป็นการชุมนุมที่นัดตามปกติหรือว่านัดชุมนุมใหญ่ก็แล้วแต่
การป้องกันจุดต่างโซนต่างที่ผู้ชุมนุมจะเข้ามาของเจ้าหน้าที่ในครั้งนี้เนี่ย
มันแตกต่างจากครั้งก่อนหน้านี้ยังไงถ้าถ้าก่อนหน้านี้ก็ที่ผ่านมาก็คือรัฐสภาแถวแยกเกียรติกาย
ตอนนั้นที่เราเห็นกับตอนนี้วันนี้เป็นยังไงฮะ
มีความแตกต่างค่อนข้างที่จะมากนะคะเพราะว่ามีการตีวงกว้างออกไป มาก
คือการกินพื้นที่จากหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรจากเขตพระราชฐานแล้วก็ยังกันออกไปอีกชั้นหนึ่งด้วยนะคะ
ทำให้วันนี้เราต้องบอกว่าการจราจรเนี่ยค่อนข้างที่จะติดขัดบริเวณโดยรอบ
เพราะว่ามีการปิดกั้นการจราจรเราได้ต้องใช้การเดินเท้านะคะออกจากพื้นที่ไป
เพื่อจะ ไปดูเรื่องของการสัญจรของประชาชนการใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความลำบาก
เพราะว่าแม้ว่าตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยจะมีการประกาศออกมาแล้วนะคะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยจะเปลี่ยนจากการเคลื่อนขบวน
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยดูแล้วน่าจะไม่ไว้วางใจนะคะกับการเคลื่อนขบวนของกลุ่มผู้ชุมนุม
ก็เลยยังคงมีการตรึงกำลังไว้ที่นี่ค่อนข้างที่จะจำนวนมาก
ต้องบอกว่าไม่มีการลดลงกันเลยทีเดียวล่ะค่ะแล้วก็มาตรการต่างเนี่ยก็ค่อนข้างจะเข้มข้น
อย่างที่บอกว่าหลายจุดมีตู้คอนเทนเนอร์ตั้งหนึ่งชั้นและหลายจุดก็มีการตั้งตู้คอนเทนเนอร์สองชั้น
มีรถฉีดน้ำแรงดันสูงนะคะมีการนำเอาสิ่งของต่างที่จะมาเป็นการกั้นขวาง
การที่จะให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ได้ไม่มีการลดลงเลยค่ะ
ก็คือนอกจากสิ่งต่างแบรีเออร์รั้วรวดหนามหีบเพลงอะไรพวกนี้ยังอยู่เหมือนเดิม

ใช่ค่ะที่เพิ่มเข้ามาไม่ใช่เพียงแค่เราเท่านั้นนะคะที่มีการตั้งข้อสังเกต
ชาวบ้านเองก็ไปถามมาหลายหลายท่านเนี่ยชาวบ้านเองก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกัน
เพราะว่าการชุมนุมของกลุ่มราศดรที่ผ่านมานี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เข้ามาใกล้เขตพระราชฐาน
ที่ผ่านมาก็มีการใช้เส้นทางถนนราชดำเนินต่างมีการวางกำลังเจ้าหน้าที่
มีการวางแผงเหล็กกั้นมีการวางแบรีเออร์แต่นี่เป็นครั้งแรกค่ะ
ที่มีการนำเอาตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมาตั้งไว้ไม่ใช่แค่ชั้นเดียวเป็นสองชั้นด้วยค่ะ
พอจะมีข้อมูลไหมครับว่าก็เมื่อผู้ชุมนุมเขาก็ไม่ได้มาแล้วตรงนี้เนี่ย
แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่เคลื่อนออกหรือว่าจะรอดูสถานการณ์อะไรยังไงต่อฮะ
การเช็คข้อมูลไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูแลความเรียบร้อยก็ยืนยันว่า
ตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนคำสั่งหรือว่ามีการ สั่งให้ ยกตู้คอนเทนเนอร์ออกแต่อย่างใดนะคะ
แต่ที่เราเห็นเนี่ยอย่างบริเวณแยกอุรุพงศ์เนี่ยก็มีการเสริมตู้คอนเทนเนอร์เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นคำสั่งต่างตอนนี้ยังเป็นเหมือนเดิม
ยังปิดกั้นการจราจรยังมีการปิดกั้นพื้นที่ต่างเหมือนเดิมค่ะ
ยังไม่มีคำสั่งเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดค่ะ
ครับขอบคุณนะครับคุณวิมลวันครับเดี๋ยวยังไงตรวจสอบเพิ่มเติมต่อ
คือวันนี้ตำรวจแถลงนะครับบอกว่าการนำตู้คอนเทนเนอร์มาใช้ปิดกั้นเส้นทาง
แทนรถเมย์สาธารณะเนี่ยเป็นการปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมนะฮะทุกผู้ชมครับ
เนื่องจากการใช้รถเมย์อาจจะทำให้เสียมูลค่ายืนยันว่าทางขอสมกรเนี่ยพร้อมให้ความร่วมมือกับหน่วยราชการอยู่แล้ว
แต่ว่าก็อาจจะต้องดูเรื่องของการหาสิ่งที่เหมาะสมเข้ามามากกว่าประมาณอย่างนี้นะฮะที่ตำรวจแถลงเอาไว้นะครับ
ช่วงนี้พักกันครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามสถานการณ์กันต่อครับ
แต่การที่จะ ล่วงละเมิดนะครับหรือว่าในการที่จะทำให้คนไทยและหลายล้านคนเนี่ย
ไม่สบายใจนะครับในการจาบจ้วงในการทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้คนไทยรู้สึกว่าโกรธแค้นรู้สึกว่า เสียใจรู้สึกอะไรเนี่ย
ว่าเลิกทำเถอะครับนะยังไงแล้วก็คนไทยด้วยกันพอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วแล้วมันทุกอย่างมันสงบเรียบร้อยจบเรียบร้อยเนี่ย
มันก็คือคนไทยเราต้องกลับมายังกลับมาต้องคุยกันยังกลับมาต้องกินข้าวยังกลับมาต้องดูหนังฟังเพลงในประเทศไทยอยู่ด้วยกันตลอดไปอีกเหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่ามันจะไม่สายเกินไปนะครับที่ที่จะหยุดในการกระทำแบบนี้นะครับ
นี่เป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณบินบรรลือฤทธิ์นะครับดารานักแสดงชื่อดังนะฮะที่สวนลุมพินีนะครับ
มีกลุ่มของประชาชนที่ไปรวมตัวกันเพื่อแสดงพลังในการปกป้องสถาบันที่สวนลุมพินีด้วยนะครับ
ก็มีคุณบินบรรลือฤทธิ์นะครับที่เดินทางไปด้วยอย่างที่ท่านฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนช่วงจากนี้ไปเนี่ยนะฮะในเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปคุยกับรองศาสตราจารย์ดรยุทธพรอิสระชัยนะครับ
ซึ่งท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องการชุมนุมในครั้งนี้นะครับสวัสดีครับอาจารยุทธพรครับ
สวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ อาจารย์ครับคือถ้าจะมองไปข้างหน้าถึงการชุมนุมของกลุ่มราษฎรณขณะนี้เนี่ย
อาจารย์มองว่าเป้าหมายหรือว่าจุดหมายของเขาเนี่ยมันจะประสบผลหรือไม่อย่างไรกับรูปแบบที่กำลังมีการชุมนุมกันอยู่
รูปแบบที่เขาจะนัดเป็นช่วงช่วงเวลาต่างแบบอย่างในปัจจุบันที่เกิดขึ้นในวันนี้ฮะ
ครับคือผมคิดว่าการชุมนุมในครั้งนี้เนี่ยยุทธศาสตร์และยุทธวิธีของการชุมนุมเนี่ยไม่เหมือนกับในอดีตที่ผ่านมานะครับ
เนื่องจากว่าเป็นการชุมนุมในยุคที่เราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นการเมืองที่มันผันผวนนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยแนวคิดวิธีคิดต่างเนี่ยนะครับของคนในยุคปัจจุบันก็ดี
หรือว่าแม้กระทั่งการมีเครื่องไม้เครื่องมือในยุคสมัยใหม่ในโลกของโซเชียลมีเดียต่างๆก็ดีเนี่ย
ก็ทำให้การชุมนุมในครั้งนี้ยุทธศาสตร์เขาจะไม่เหมือนเดิม
นะคือความสำเร็จของการชุมนุมเนี่ยเขาไม่ได้เน้นในการที่จะต้องปักหลักพักค้างนะครับ
หรือว่าทำให้บรรดารัฐหรือหน่วยงานต่างๆไม่สามารถจะทำงานได้อะไรต่างๆเหมือนกับที่เราเคยเห็นนะครับ
แต่การชุมนุมในครั้งนี้เนี่ยเขาเน้นการขยายตัวทางอุดมการณ์นะซึ่งตรงนี้คือสิ่งที่เป็นเป้าหมายหลักนะครับของการชุมนุมมากกว่า
ดังนั้นเราก็อาจจะไม่ได้เห็นการชุมนุมในลักษณะดังกล่าวที่จะยุติลงได้ง่ายๆนะครับ
แล้วก็โอกาสที่จะเป็นการชุมนุมที่ยืดเยื้อนะครับยาวนานก็เป็นไปได้ครับ
มันจะไม่เหมือนการชุมนุมในอดีตที่เราเคยผ่านๆมาละ ในแต่ละยุคแต่ละยุคที่ว่าแบบมาแล้วก็อยู่ค้างคืนเกาะติดกันนานๆมีเป้าหมายยกระดับอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ใช่อย่างนั้นละ ใช่
ใช่ครับจะจะเป็นคนละ ลักษณะรูปแบบกันนะครับแล้วก็ที่ น่าสนใจประการหนึ่งก็คือว่าการชุมนุมครั้งนี้เนี่ยมันจะมีโลกคู่ขนานนะฮะของการ ชุมนุมอยู่ทั้งในโลกที่เป็นโลก onsite นะครับหรือโลก จริงและในโลกออนไลน์ด้วยครับครับ อืมครับ
ซึ่งอันนี้ต่างจากในอดีตนะครับที่การชุมนุมในอดีตนั้นเนี่ยแม้จะมีการใช้เรื่องของเครื่องมือสื่อสารเทคโนโลยีทันสมัยหรือแม้กระทั่งในโลกแห่งยุคอินเทอร์เน็ตก็ตาม
แต่ที่ผ่านมาในอดีตในสิ่งเหล่านี้อยู่ในฐานะของการเป็นเครื่องมือในการที่จะนัดหมายไปสู่การชุมนุมนะครับ
แต่ณวันนี้มันไม่ใช่นะวันนี้มันเป็นการเคลื่อนไหวในโลกไซเบอร์นะที่เราเรียกว่า cyber movement เนี่ยคู่ขนานกับการเคลื่อนไหวในโลกจริงด้วย
หรือว่ารัฐบาลเองก็แล้วแต่เนี่ยเพราะว่าเขาก็มีวัตถุประสงค์ในการเรียกร้องให้นายกลาออกอย่างนี้ด้วยเนี่ย

คือในแง่ของภาครัฐเองก็ต้องปรับเปลี่ยนมุมมองนะครับแล้วก็วิธีคิดหรือยุทธศาสตร์ในการจัดการการชุมนุมด้วย
เพราะว่าอย่างที่เราคุยเมื่อสักครู่นะครับว่ามันมีโลกคู่ขนานในการชุมนุมอยู่
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถึงจะมีการใช้กฎหมายหรือใช้การสลายชุมนุมแรงต่างในทางกายภาพเนี่ย
ก็อาจจะทำได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าในการเคลื่อนไหวโลกไซเบอร์เนี่ยอันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยอย่างที่เมื่อสักครู่ที่เรียนว่าเป้าหมายของกลุ่มผู้ชุมนุมคือการขยายอุดมการณ์ความคิดของเขา
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่รัฐเองก็ต้องมีวิธีการ
แต่เพราะถ้าไปใช้วิธีการแบบเดิมในการที่จะจัดการกับการชุมนุมเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นเงื่อนไข
ที่ถูกหยิบยกนะครับมาสร้างเป็นเงื่อนปมต่างที่จะนำไปสู่ปัญหาบานปลายและ
อาจารย์ครับ ครับแหมวันนี้หมดเวลาฮะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับ ได้ครับ
วันนี้ขอบพระคุณจริงครับขอบพระคุณครับอาจารยุทธพรครับ

ผมภาคภูมิลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกับคุณจอมขวัญนะครับสวัสดีครับ